ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้นะครับมีอดีตทหารคลั่งที่เขายิงบนรถบัสเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บสองคนสุดท้ายและผู้ก่อเหตุตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
วันนี้ทางครอบครัวทางญาติก็เดินทางไปรับร่างแล้วเขาก็บอกนะครับว่า
คือก่อนที่เขาจะยิงตัวเองเนี่ยนะฮะประมาณสักแปดโมงค่ะ
เหมือนกับมีการคุยกับพ่อแล้วมีการพูดสั่งลาด้วยครับ

บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วงสายที่ผ่านมาครับคุณยายเล็ก
คุณแม่ขวัญตาแล้วก็คุณพ่อกาญจนะ
เดินทางจากบ้านที่อ่าวลึกกระบี่ครับไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลวชิระที่ภูเก็ต
ไปรับร่างของนายนาวินหรือว่านายสันครับอดีตทหารเกณฑ์
อายุ ยี่สิบสี่ ปี ที่เขาใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เนี่ย
ยิงผู้โดยสารในรถมินิบัสสายภูเก็ตพัทธลุงมีคนเจ็บสองคน

ขณะที่รถเนี่ยกำลังแล่นผ่านโค้งควนดินแดงถนนเทพกษัตรีในตัวเมืองภูเก็ต
แล้วปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
บรรยากาศที่ครอบครัวทำพิธีต่างๆตามความเชื่อก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
หลังจากนั้นเขาก็ประสานเรื่องของเอกสารข้อมูลอะไรต่าง
อีกหนึ่งจุดที่เขาไปทำพิธีเชิญวิญญาณก็คือจุดเกิดเหตุครับ
ริมถนนเทพกษัตรีก็คือบริเวณโค้งตรงนั้นแหละฮะ
และเป็นจุดที่ผู้ตายตัดสินใจยิงตัวเอง
ยายเล็กและพ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ครอบครัวเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อยากขอโทษกับครอบครัวคนเจ็บและตัวของคนเจ็บทั้งสองคน
ขอให้อาการแข็งแรงปลอดภัยหายไวนะครับ
ยายเล็กเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานเนี่ยตำรวจไปรับตัวคุณยายมา
เพื่อจะมาคุยกับหลานมาเกลี้ยกล่อมให้ออกมาจากรถ
นาทีนั้นเนี่ยทั้งตัวของตำรวจและตัวของยาย
ไม่รู้เลยว่าหลานยิงตัวเองตายไปแล้ว
ยายหวังและเชื่อว่าถ้าหลานได้ยินเสียงของยาย
หลานจะวางปืนจะสงบสติอารมณ์แล้วเดินออกมาแน่
เพราะยายเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กหลานเป็นคนเรียบร้อยพูดจาดี
แต่คือเขาป่วยซึมเศร้า เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่อ่าวลึกที่กระบี่ตั้งแต่ปี หกสิบ นะฮะ หก ปีมาแล้วนะครับ
ยายเล็กยืนยันว่าครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการทำงานของตำรวจ
บางคนบอกว่าอาจจะอุกอาจไปไหม ใดๆยายบอกไม่ติดใจเลย
เห็นทุกขั้นตอนและเชื่อว่าตำรวจทำเต็มที่แล้ว
พยายามช่วยหลานยายออกมาจากรถอย่างสุดกำลังแล้ว
ฟังคุณยายครับ เพิ่งรู้ตอนหลังว่ามันเสียแล้วตอนที่ว่า เขาอะไรไอ้ควันข้าวเป็นยายนึกเลยเลยว่าร้านนั้นต้องไม่มีเลยจะไป
นั่นมันก็ออกมามันได้ยิน มันเสียแล้วตอนที่ว่า นี่ก็เป็นความเสียใจของคุณยายนะครับ
พ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าลูกเนี่ยป่วยซึมเศร้ามาหลายปีแล้ว
หลังจากที่พ่อกับแม่ตัดสินใจแยกทางกันลูกก็อยู่กับยาย
เพียงลำพังตั้งแต่เล็กเลย
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณสักแปดโมงเช้า
ลูกโทรมาหาแล้วก็พูดสั้นกับพ่อด้วยประโยคที่ว่า
ถ้าผมทำอะไรพลาดไปขอให้พ่อดูแลตัวเองด้วย
นี่คือข้อความที่ลูกพูดกับพ่อครับที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
แล้วลูกก็กดวางสายไป
พ่อแปลกใจทำไมพูดแปลกๆกดโทรกลับไปใหม่

คือถ้าพ่อรู้ว่าลูกกำลังจะตัดสินใจทำอะไรกับตัวเอง
คือยิงตัวตายพ่อคงห้ามพ่อจะรีบห้ามเลย

แล้วก่อนที่พ่อจะเห็นข่าวจากทีวีจากวิทยุได้ฟังข่าวอะไรต่างเนี่ย
เชื่อว่าลูกเนี่ยโทรมาลานะฮะ
และตอนที่โทรมาตอนนั้นน่าจะยังอยู่บนรถทัวร์ด้วย

คำขอโทษจากแม่ของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ความเสียใจจากพ่อของผู้ก่อเหตุครับ
ข้อมูลที่พ่อเล่าให้ฟังก็น่าจะหมายถึงว่า
ในเวลาต่อมาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
แล้วเรามาไล่ไทม์ไลน์อีกครั้งคุณผู้ชมครับ
ซื้อตัวโดยสารกลับอ่าวลึกกระบี่บ้านเกิด
ตามวงจรปิดช่วงเวลาคือประมาณหกโมงเช้านะครับอยู่ที่ขนส่งภูเก็ต
หลังจากขึ้นรถเสร็จแล้วพอรถออกจากสถานีไม่ไกล
เขาก็ยิงผู้โดยสารสองคนบาดเจ็บ
ผู้โดยสารที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงบรรจุกระสุนนัดละหนึ่งครั้งด้วย
แล้วก็มีภาพวงจรปิดตอนที่ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
รถคันนี้มินิบัสเนี่ยก็เลยจอดเข้าริมทางแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ผู้โดยสารและคนขับวิ่งหนีตายลงมาจากรถ
นี่ฮะจังหวะนี้ที่รถเตรียมตีเข้าซ้ายแล้วแล้วก็จะจอด
โมงสี่สิบห้าไม่ได้ยินเสียงปืนอีกเลยครับ
จนกระทั่งประมาณ สิบโมงกว่าตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเจรจารอบแรกไม่สำเร็จ
คือนำรถของหน่วยสวาสตร์เข้าเทียบ
จากนั้นครับตามยายเล็กยายที่เลี้ยงผู้ตายมาตั้งแต่เล็กและผูกพันมาก
เพื่อจะมาเกลี้ยกล่อมอีกทางหนึ่งให้มาคุยผ่านโทรโข่งยืนห่างจากรถ
โมงตัดสินใจยิงแก๊สน้ำตาแล้วได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินสำรวจจากด้านข้างรถก่อน
แล้วก็บินเข้าไปสำรวจจากด้านในนี่ครับกระเป๋าเป้ ภาพจากโดรนนะฮะ
บรรดายญาติญาติต่างก็เศร้าโศกเสียใจร้องห่มร้องไห้ครับ
ครอบครัวและญาติเปลี่ยนเป็นชุดทหารให้กับศพนะฮะเป็นชุดตอนที่เขาเคยเป็นทหารเกณฑ์ แล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพอย่างเรียบง่ายทุกคนช็อกมากครับ คือเขาบอกว่าใน
ซันเนี่ยปกติแล้วไม่ใช่คนก้าวร้าวและชอบเก็บตัวเงียบด้วย อยากให้ทุกคน
โหสิกรรมให้กับนายสันด้วยเขารับกรรมที่เขาก่อไว้แล้ว ญาติก็หารือกันว่าเดี๋ยวจะ
ตั้งสวดศพเนี่ยห้าคืนแล้วก็ทำพิธีเผาสิบหกกุมภาพันธ์นี้